คุณผู้ชมครับหลังจากที่เป็นข่าวดังขึ้นมานะครับ
แล้วทุกคนก็จับตาสำหรับดารานักแสดงวัยรุ่นหนุ่มนะครับ
ที่ชื่อว่ากัปตันชนลทรนะฮะ

ค่ะ วัยรุ่นก็ชื่นชอบกันเยอะนะครับ

บังเอิญอดีตแฟนสาวเนี่ย
อดีตแฟนสาวอายุยี่สิบสามชื่อว่ามิ้งสวพัฒน์นะครับ

ธรรมนองที่ว่าแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วสักพักนึง

แล้วก็ถูกทางฝ่ายชายจะเป็นครอบครัวหรือว่าต้นสังกัดอะไรก็แล้วแต่
กีดกันไม่ให้มีการมาพบปะพูดคุยกันว่าจะเอายังไงเรื่องลูกในท้องเนี่ย
เธอก็เลยโพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล
เป็นข้อความคุยกันในไลน์เนี่ยค่ะ
ว่าเธอแบบกำลังมีข่าวดีกำลังท้อง
กัปตันกับต้นสังกัดก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้
มาเจอกันและแถลงข่าวด้วยกันแล้วกันนะฮะ
วันนี้มีการแถลงข่าวกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังดูนะครับว่า

ก็กัปตันนี่เขาก็มากับ พ่อกับแม่ ที่นั่งอยู่ข้างๆกันคุณแม่ก็เนี่ยฮะ ใช่ค่ะแม่นั่งจับมือกัปตันไว้ตลอดเลยนะคะจับมือแน่นตลอดตลอดเวลาที่แถลงข่าว ส่วนอดีตแฟนสาวมิ้งสวพัฒน์ ก็มากับคุณแม่นะครับก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกันนะครับ โดยสรุปเนื้อหาใจความเนี่ย
ไม่สนใจด้วยว่าจะต้องไปตรวจไม่ตรวจอะไรยังไงแต่เรื่องที่ว่าจะกลับไปคบกันไหมอะไรกันไหม อันนี้ยังไม่ขอพูดถึงนะฮะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วเป็นอดีตแฟนกันไปแล้ว ส่วนอดีตแฟนสาวยอมรับว่าเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นไอ้ที่เคยมีข่าวว่าจะเอาเด็กออกเนี่ยเธอบอกว่าพูดไปเพราะความเครียดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็
ต่อกันไม่ได้นะครับ แต่ฝ่ายชายนี่แหละก็เป็นฝ่ายห้ามไว้ก็เลยถือโอกาสนี้ในการขอโทษครอบครัวทางฝ่ายชายด้วยที่เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าถูกกีดกันจนไม่สามารถมาพูดคุยเรื่องปัญหาของเด็กในท้องกันได้
สำหรับ เรื่องที่ มี เด็กอยู่นั้น ทางผมขอ รับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้กระทำไปจริงๆครับผมไม่ว่าจะเป็น เรื่องการดูแลเด็ก
เพราะว่าผมไม่สามารถปล่อยให้สิ่งที่เกิดจากผมเนี่ยได้รับอันตรายใดอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ก่อนเลยก็คือต้องพาไปฝากคันครับ เพราะว่าผมเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กมากๆ รวมถึงตัวของ มิ้งเองด้วย

มีคิดแวบๆขึ้นมาไหมคะ มีค่ะเคยมี แต่ณตอนนี้คือเรื่องนั้นเราไม่ได้คิดแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้คิดแล้วก็ฝ่าย
ตันก็เป็นคนพูดตั้งแต่แรกว่าไม่ให้ทำ

ไม่อยากให้เด็กออกมามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษที่ให้สัมภาษณ์ไปไม่ดี อาจจะแบบ คือ อาจจะด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็ ความที่ทุกน้อยใจทุกอย่างที่มินเจอมา

โทษที่ผมนะครับ

แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็ไปแชร์ภาพจังหวะ
ที่เหมือนกับมิ้งพยายามจะจับมือกัปตัน

ก็ยืนยันว่ายังคงให้ทำงานต่อค่ะ
มีซีรีส์ที่ยังถ่ายค้างอยู่นะคะ

ไม่ถือว่าเป็นการทำผิดกฎ

เหนือจากเรื่องสะบัดมือที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะ

เขาทวิตข้อความไว้แบบนี้นะคะ

บางท่านที่ถามมาที่พี่สาวของผมว่า
ถ้าต่อไปเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจะทำอย่างไร
ผมขอประนามกับคำถามที่ไร้มนุษยธรรม
ไร้ซึ่งจัญญบันของสื่อมวลชน
ซึ่งผมนั่งฟังการชี้แจงอยู่ที่บ้าน
ทำให้ผมไม่พอใจอย่างถึงที่สุด

เธอก็บอกมันก็ยังตอบไม่ได้นะ
ก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะนะครับ
วันนี้โดยเฉพาะสังคมออนไลน์อย่างทวิตเตอร์ครับ
พบว่าช่วงเวลาของการแถลงข่าว
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจนถึงเย็นวันนี้เลยนะครับ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะครับ
มีผู้ทวิตถึงกรณีนี้มากกว่า ห้าแสนสองหมื่น ครั้ง
อกนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วครับ
ให้กำลังใจทั้งคู่ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้
ให้ช่วยกันดูแลลูกที่อยู่ในท้องให้ดีที่สุด
หรือแม้กระทั่งสีหน้าสีตานี่ก็ไปจับกันนะ
คุณแม่ของกัปตันนี้ดูจะเครียดไปหรือเปล่าในวันนี้อะไรอย่างนี้นะ
เพราะว่านั่งจับมือลูกตลอดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือถ้าถามว่าเครียดไหมก็ต้องบอกว่าเครียดกันหมดทุกคนนะ
ใช่อย่างน้อยก็เป็นข้อคิดแล้วครับว่า
วัยรุ่นทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังกันให้ดี